มีอยู่กรณีหนึ่งนะครับเมื่อสองวันก่อน
เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่ซอยจันทร์ห้าสิบเอ็ดแยกสิบสองนะครับ
ย่านสาธรณ์นะฮะแล้วมีชายคนหนึ่งที่หมดสติไป
หัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจนะครับ

แล้วก็มีหญิงสาวที่เป็นอาสากู้ภัยนะครับ
เป็นสาววัยรุ่นร่างเล็กคนหนึ่งนะครับ

แล้วก็ปั๊มหัวใจไม่หยุดเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
มูลนิธิร่วมกระตันอยู่นะครับ
ก็ไปช่วยนะฮะไปช่วยผู้ที่หมดสตินะครับ
หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักในซอยจันทร์ห้าสิบเอ็ดแยกสิบสอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็นำขึ้นรถฉุกเฉินไป
แต่ว่าที่สุดแล้วผู้ที่หมดสติไปก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ
น้องที่ขึ้นไปช่วยเนี่ยชื่อว่านางสาวพีรยาแซ่นานะครับ
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็นอาสากู้ภัยของร่วมกระตันอยู่ด้วยนะครับ
ทีนี้มันมีมุมมองที่เกิดขึ้นอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะต้องใช้แรงเยอะนะคะแล้วก็หลายครั้งที่มีการสาธิตวิธีการปั๊มหัวใจเนี่ย
เขาต้องบอกเลยว่าต้องปั๊มตลอดเวลาแล้วเป็นจังหวะที่ถูกต้องด้วย
แล้วก็ต้องใช้แรงเยอะด้วย ครับคือในคลิปเนี่ยจะมีเสียงคนที่ตะโกนให้กำลังใจน้องด้วยบอก
ทีมสองสู้ทีมสองสู้เพราะมีทีมหนึ่งที่ปั๊มแล้วแต่เหมือนกับมันหมดแรง
หรือว่ามันท่าทางมันไม่ถนัดอะไรพวกนี้น้องทีมสองเนี่ยคือเอางี้ดีกว่า
เอาให้ถนัดเลยกระโดดขึ้นเตียงพยาบาลไปเลยแล้วก็ปั๊มไม่หยุดเลย
มุมหนึ่งก็ชื่นชมจริงบอกโอ้โหปั๊มไม่หยุดพยายามที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
แต่อีกมุมหนึ่งที่ตำหนิติเตียนก็มี ก็คือเรื่องกระโดดคล่อมแบบนี้เลยเหรอแต่งตัวแบบนี้เหรอเป็น
อาสากู้ภัยอะไรอย่างนี้นะครับแต่น้องเขามีคำอธิบายถึงเหตุการณ์ในวันนั้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามไปหาจนเจอฮะน้องคนนี้ในภาพเมื่อสักครู่นี้ในคลิปนะครับ
น้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็อยู่ที่บ้านพักแล้วได้รับแจ้งเหตุว่า
มีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นในซอยดังกล่าวซึ่งไม่ได้เข้าเวร
ไม่ได้อยู่ในเวรเลยนะฮะแต่พอรู้ว่ามันอยู่ในระแวกที่เธอไปถึงได้เร็ว
ก็ไปเลยไปทั้งชุดนั้นเลยนะครับพอไปถึงนะครับก็เจอชายที่หมดสติ
อยู่บนรถเข็นเตียงพยาบาลนะครับมีทีมหนึ่งที่เข้าไปปั๊มหัวใจแทนแล้ว
แต่ว่าเขาปั๊มแบบลักษณะไม่ได้ขึ้นไปมันก็เลยปั๊มไม่ถนัด
เพราะต้องเข็นเตียงช่วยเหลือผู้ที่เกิดเหตุฉุกเฉินไปที่รถฉุกเฉินด้วย
การปั๊มอยู่ข้างล่างพวกนี้มันไม่ถนัดเธอก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นไปเลย
ฟังเสียงที่เธอให้สัมภาษณ์กับเรานะครับ
แล้วถ้ากดด้านข้างมันจะมีบางมุมที่แบบว่าซอกหนึ่งฝั่งนี้คนเดินไม่ได้ฝั่งนี้คนเดินไม่ได้
เราก็เลยขึ้นตัดสินใจขึ้นไปดีกว่าเพราะว่ายังไงเราอยู่บนเตียงเราอยู่กับคนไข้
โฟกัสตรงที่ว่าบนเตียงนั้นมีหนูกับคนไข้หนูสามารถช่วยเขาได้คนเดียว
แต่ก็หนูก็ทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วเท่าที่หนูเรียนมาหนูก็ทำเต็มที่แล้วอะค่ะ
คือน้องเขาตัวเล็กด้วยนะฮะก็เลยถนัดหน่อยในการที่จะขึ้นไปบนเตียงที่มันก็ไม่ได้ว่ากว้างมากนัก
หลายคนก็อธิบายว่าการช่วยปั๊มหัวใจคนเนี่ยบางทีมันไม่ได้เลือกหรอกนะ
ว่าจะแต่งตัวแบบไหนท่าทางลักษณะอะไรยังไง
เหตุการณ์เนี่ยคนที่ประสบเหตุแล้วแล้วต้องปั๊มหัวใจเนี่ย
อยู่ใต้ซากรถก็มีคุณเขียนมาสอนใต้ซากอาคารบ้านเรือนก็มี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องยื่นเท้าเข้าไปเพื่อจะถีบหน้าอกเพื่อปั๊มหัวใจก็มี
ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ค่ะว่าร่างของผู้บาดเจ็บอยู่ตรงไหน
มุมไหนแล้วจะใช้ท่าไหนในการปั๊มหัวใจส่วนท่าที่ขึ้นคร่อมแบบนี้ก็ไม่ใช่ท่าที่ผิดนะคะ
ส่วนตัวเลยคือเคยมีญาติคนในครอบครัวนี่แหละต้องถูกปั๊มหัวใจ
บุรุษพยาบาลก็ปั๊มหัวใจด้วยท่านี้ค่ะคือต้องขึ้นคร่อมแล้วก็ปั๊มแบบนี้จริง
หาวิธีให้ถนัดที่สุด ใช่ค่ะแล้วให้มันต่อเนื่องถูกจังหวะที่สุดค่ะ อ่า
ส่วนเหตุการณ์นี้ ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยที่สุดแล้วเสียชีวิตนะครับเดี๋ยวมาดูทางมุมของญาติญาตินะครับ
พี่สาวของชายคนนี้นะครับที่ได้รับการปั๊มหัวใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าน้องชายเนี่ยช่วงเกิดเหตุเพลิงไหม้เข้าไปช่วยชาวบ้านขนย้ายข้าวของออกมาจากพื้นที่นะครับ
แล้วสำลักควันไฟจนหมดสติล้มลงไปนะครับแล้วก็เป็นลมไปหมดสติไม่หายใจนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจวัดชีพจรไม่เต้นนะฮะแล้วก็นำร่างขึ้นเตียงนะครับเพื่อส่งโรงพยาบาล
จังหวะเดียวกับที่น้องเข้ามากระโดดขึ้นไปบนเตียงช่วยเหลือพอดีช่วยปั๊มหัวใจ
ซึ่งญาติเขาก็เห็นว่าน้องช่วยปั๊มแบบไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ
ไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ช่วยชีวิตอยู่อีกสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
ซึ่งผู้ที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าแม้จะต้องสูญเสียน้องชายไปแต่ไม่ได้ติดใจอะไรเลย
เพราะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนรวมทั้งน้องที่เป็นอาสากู้ภัยเนี่ยทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้ว ตอนนั้นไม่ต้องไปดูเสื้อผ้าหรอกค่ะคุณดูที่ว่าช่วยชีวิตอะไรก็
พวกลาม่านี่คือเขาไม่ได้มาเห็นเหตุการณ์แต่ป้าเนี่ยเป็นพี่สาวเขาและการตายนี่คือน้องชายป้า
เข้าใจไหมคะคนเราเนี่ยมีคนดีเขาจะไม่อยากจะทำกันแล้ว
อย่างคุณเนี่ยคุณทำความดีแล้วผลตอบรับมาแล้วโซเชียลช่วยอะไรป้าได้
ช่วยอะไรครอบครัวป้าได้มันก็ไม่ใช่นะคะคุณ
ก็ขอกราบขอบพระคุณน้องมากนะคะที่น้องมีเมตตาต่อน้องชายป้า
น้องช่วยสุดแล้วค่ะขอให้คุณงามความดีที่น้องทำอย่าไปฟังใคร
ใครเขาจะว่าน้องไม่ดียังไงแต่ป้าชื่นชมในตัวน้องและผลงานของน้องนะคะ
นี่ผมว่าคุณพี่นี่พูดได้แทนใจคนไทยทุกคน
ที่จะส่งต่อไปถึงผู้ที่ทำหน้าที่ด้านกู้ภัยแบบนี้ทุกคน
คือคำพูดที่คุณพี่บอกเนี่ยถูกต้องเลยอย่าไปสนใจคนที่ดราม่าโดยไม่ได้เห็นเหตุการณ์
บางคนไม่ได้เห็นเหตุการณ์ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้โหดราม่าวิพากษ์วิจารณ์เป็นคุ้งเป็นแควร์
คุณป้าก็เลยบอกว่าเนี่ยพอมันมีโลกโซเชียลแล้วก็มีกระแสวิจารณ์แบบนี้
คนที่เขาอยากจะทำความดีบางคนเขาก็ไม่กล้า

กลัวทำไปแล้วโดนว่าโดนด่าอย่างนี้
ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ
แพทย์ก็บอกว่าผู้ชายท่านนี้เนี่ยเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
แล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะฮะตอนนี้ก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ชื่นชมผู้ที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ทุกท่านนะฮะ